คุณผู้ชมคะเรื่องของตำรวจก็ต้องคุยกับตำรวจนะ

ตอนนี้อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ในสายกับเราค่ะ
ท่านคะสวัสดี ค่ะสวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับผม
เป็นประเด็นมานานนะคะเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งตำรวจ
เป็นประเด็นอีกครั้งจากการเปิดเผยของคุณวิทยาแก้วพระใด
ขอถามตามเนื้อข่าวเลยค่ะ
ทุจริตซื้อขายตำแหน่งตำรวจในพื้นที่นครบาน

จ่ายเงินกันเยอะกว่าเป็นสองเท่า
มีข้อมูลซื้อขายตำแหน่งกันจริงแบบนี้เลยเหรอคะ?

เพราะนครบาลไม่ค่อยมีข่าวสารอะไร
แต่ที่แน่ก็เหมือนในภาคแปด

มันก็ดูน่าจะเป็นความจริงนะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมก็ทราบมันอยู่แล้วนะ
อดีตรองผู้จัดการตำรวจภาคแปดอยู่

ท่านนั่นหมายความว่าในช่วงที่ผ่านๆมากระแสข่าวที่เรามักจะได้ยินคนพูดถึงบ่อยๆ
คือมีวิ่งเต้นการซื้อขายตำแหน่งกันโดยเฉพาะในตำแหน่งของตำรวจเนี่ย

คือดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ เราปกครองด้วยระบบคุณธรรมเป็นหลักนะครับ ครับ
ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีผลงานที่แท้จริงมันก็จะได้รับการ บำเหน็จความชอบจากผู้บัญชาเรื่อยมานะฮะ
ก่อนหน้าผมก็ไม่มีนะครับ มาถึงยุคผมก็ไม่มีนะ
มายุคหลังจากผมนั่นเองนะฮะ ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนที่มีตระกูลอยู่กับผู้มีอำนาจในปัจจุบันเนี่ยนะ นะ
มีอำนาจก็เริ่มมีการซื้อขายตำแหน่งกันตั้งแต่ปีห้า หนึ่งเป็นต้นมานะฮะ ค่ะ
ไม่เชื่อก็ลองไปถามพลเอกนพดลสมบูรณ์ทรัพย์นะฮะ
ที่เป็นกรรมการประธานกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ดูก็ได้ว่าสรุปแล้วมีมูลความจริงนะครับ
พอมันสอบสวนก็แล้วก็เผาเผลอกัน เลยนะนะ ให้หลักฐานนั้นกันไปเลยนะแต่ตอน นั้นก็เป็นใหญ่นี่นะเป็นใหญ่แล้วมีพี่เป็นใหญ่ด้วยพี่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้อะไรประสานงานให้ ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลได้ในขณะนั้น ค่ะ อืม อืม ค่ะ ครับ
ก็มีความเกรงอกเกรงใจกันแล้ววันเวลาผ่านมาก็มีการยึดอำนาจ
เอ้าพี่ชายเขามาเป็นใหญ่มาอีกนะมันมีอำนาจในตำรวจอีก
มีการทุจริตกันมากตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะฮะ

จำได้ไหมยึดอำนาจเมื่อยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด
พอแต่งตั้งนะประจำปีห้าเจ็ดเท่านั้นโอ้โหจนถึงปัจจุบันนี้
ข่าวข่าวหนักขึ้นหนักขึ้นทุกปีนะครับค่ะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์ค่ะถ้าอย่างนี้ขออนุญาตย้อนกลับไป
สมัยท่านดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนั้นมีเรื่องร้องเรียนไหม
ท่านถามตรงมีไหมสำหรับเรื่องร้อง เรียนการซื้อขายตำแหน่งเนี่ย ไม่มี ไม่มี
ถ้าลงไปถามตำรวจในปัจจุบันตำรวจในอดีตด้วยนะสมัยผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ
แล้วมันก็มีข่าวหนาหูขึ้นเรื่อยนะครับท่าน
ส่วนใหญ่เวลาเขาวิ่งไปจะขอตำแหน่งจะเสนอเงินให้เนี่ย
เขาวิ่งไปหาใครครับ สี กากี หรือว่าสีอื่น ก็ คือคือเดิม
คือดั้งเดิมอย่างที่ผมพูดว่าตั้งแต่ปีห้าหนึ่งหลังจากที่ตระกูลนี้ครองอำนาจนะ
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะนะครับ ก็จะต้องวิ่งผ่านผ่านผู้บัญชาการก่อนนะ
เพราะว่าตอนนั้นยังกระจายอำนาจอยู่นะแต่ตอนนี้
รัฐบาลคอสชนี่รวบอำนาจนะ
ไปอยู่ที่ต่อรอหมดนะฮะ
เพราะฉะนั้นระดับผู้บัญชาการไม่มีอำนาจออกคำสั่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นระดับพลเนี่ยนะครับ
ที่ดูใครเป็นผู้อำนาจนะถึงแม้การ
เส้นอาจจะนะ ผ่านผู้จัดการ ตามที่เป็นข่าวภาคหกภาคแปดอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ยืนยันว่ามีจริง
ราะผู้ใต้บัญชาผมก็ มา ยืนยันกับผมอยู่ตลอดเวลาครับจนกระทั่ง ผู้บัญชาการ ภาคแปดเนี่ย นะมีเมียน้อยเพิ่มอีกสามคน ที่ บ้านให้เมียทุกคน อืมครับราราคาล่ะครับท่าน ค่ะ อืม
ท่านเสรีพิสุทธิ์งั้นเอาอย่างนี้อยากจะรู้ตัวเลขตัวเลขเม็ดเงิน

จะขอตำแหน่งต้องจ่ายเงินกันเยอะขนาดไหนคะท่าน
ตามที่เป็นข่าวขณะนี้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจในตัวเลขนะ
เพราะว่าผมที่จะไปสอนรู้สอนเห็น

ถ้าตำแหน่งผู้บังคับการขึ้นไปนะครับ
สาหัสกันเลยยี่สิบล้านสามสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่การแต่งตั้งแต่งตั้งระดับ อ่ารองแปดหลักเลยเหรอครับท่าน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

ผู้จัดการก็ไม่มีอำนาจอะไรมากมายนะแต่ว่าผู้จัดการที่เคยดำเนินการอยู่ก็เหมือนกับ
เหมือนกับเป็นในหน้าน่ะละนะ นะเพราะ ลูกน้องจะวิ่งเต้นมันจะไปวิ่งที่ตอรอมันจะวิ่งกับใครล่ะ ครับ
ใช่ไหมมันก็ต้องมาวิ่งที่ของผู้จัดการผู้จัดการก็ไปวิ่งกับผู้มีอำนาจอีกทีนะ
คุณนาฏเขาก็ไม่ลงนะมาพูดคุยโดยตรงเรื่องนี้เรื่องนี้เขายังถามอยู่เลยเอ้ยมีด้วยเหรอ
เอ๊ะ เขาทำกันยังไงเนี่ยผู้มีอำนาจยังพูดมาอย่างนี้อีกนะ
แต่ความจริงมีไอ้พลตำรวจตรีที่ว่าตามข่าวที่น้องพูดเนี่ยแหละเป็นตัวการแล้วก็มีอีกหลายคนนะ
ผมก็ไม่อยากจะไปเอ่ยชื่ออะไรเพราะเราไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดมากแต่รู้อยู่
นะครับเพราะลูกน้องมาพูดคุยให้ฟังนะครับ เราก็งง ค่ะ ครับ
เอ๊ะทำไมมันไม่รู้จักพอสักทีนะ
คงจะเตรียมตัวเงินเอาไว้หลังเลือกตั้งอะนะ เลือกตั้งเสร็จก็เอาไว้ใช้ ในการที่จะดำรงตำแหน่ง ครับ
มองมอง ข้ามช็อต ไปตรงนั้นเลยถูกไหมฮะท่าน นะ ต่อไปเออแล้วพอพอดำรงตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยในการเมืองตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเสียงกระจายนี่กระจัดกระจายพรรคเล็กพรรคเล็กต่างๆเข้ามามากมายพรรคใหญ่ไม่มีอำนาจอะไรต่างๆพวกนี้นะก็เราต้องใช้เงินซื้อใน สภาเต็มที่นะ ครับ ขออนุญาต ครับท่าน นิดหนึ่งครับขออนุญาตนิด
ด้วยความที่ท่านเป็นตำรวจเหมือนกันเนี่ยมีบางคนเขาตั้งข้อสังเกตว่า

เปิดเผยเรื่องนี้เองหรือถ้าใช้ศัพท์คุณชูวิทย์คือออกมาแฉเอง

คนวงการเดียวกันจะได้รู้สึกว่าหวั่นเกรงแล้วก็ไม่อยากจะทำแบบนี้อีก
เพราะดูจะมีน้ำหนักน่าเชื่อกว่าคนการเมืองพูดท่านมองยังไงฮะ
ทำไมนะฮะผมไม่เข้าใจ
ถ้าหากว่าท่านมีข้อมูลในมือก่อนหน้านี้
บางคนก็บอกว่าทำไมท่านไม่ออกมาพูดไม่ออกมาเตือน

โอ้โหมันจะไปเตือนได้ยังไง
มันผมเกษียณแล้วมันไม่มีน้ำหนักอะไรหรอกนะ
แล้วไอ้ผลประโยชน์พวกนี้มันไม่ฟังหรอกนะ

เรื่องของการปฏิรูปตำรวจค่ะพูดกันเยอะเลยนะคะ
ปฏิรูปกันยังไงดีคะจะสำเร็จไหมคะ
ก็พูดไปแล้วไอ้ที่ทำมันไม่ถูกต้อง
ล่าสุดบอกจะเอาตำรวจนะไปสังกัดกระทรวงยุติธรรม
ผมก็พูดในรายการคุณสุภาพเวลาก็น้อยนะ
พูดไว้ชัดเจนว่าการปฏิรูปมันต้องปฏิรูปคนกับระบบนะ

ถ้าไปเอาไว้ไว้กระทรวงยุติธรรมมันก็เป็นเครื่องของระบบนะ

แต่ไม่ได้รัฐบาลไม่พูดถึงคุณประยุทธ์ไม่พูดถึงการเป็นรูปคนเลย
มันไปอยู่ที่ไหนคนมันเลวอย่างนี้นะ
มันก็เหมือนเดิมแล้วถ้าคนที่มีอำนาจ

เพราะตอนนี้ถามว่าคุณประยุทธ์เข้ามา
แต่เอ๊ะทำไมมันยังทุจริตมากขึ้นล่ะ

มันทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปโทษคุณประยุทธ์
ละเพราะคุณเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจตามกฎหมาย
ถ้าคุณปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตกันมากมายขนาดนี้
นี่แสดงให้เห็นว่าคุณไม่มีฝีมือนะ
คุณจะบริหารประเทศชาติได้อย่างไร
ใช่ไหม ค่ะ
ที่ว่าเล็กตัวเล็กตัวน้อยนั้นมันเบี้ยทั้งนั้น
ก็ฝากไว้กับท่านนายกนะท่านเสรีพิสุทธิ์นะ

ท่านเสรีพิสุทธิเตมียเวทนะคะอดีตผู้บัญชาการตำรวจ